ติดตามคดีของคุณแตงโมกันต่อ

มีคนสงสัยว่าตกลงเรือลำนั้น

การลงไว้ในโลกออนไลน์ย้อนหลังของคุณเบ้นพริกไทย
เป็นภรรยาของคุณปอฮะ

เรือรุ่นนี้นะหรือเป็นเรือรุ่นที่เสียงเงียบ
จนกระทั่งถ้าปาร์ตี้กันได้ยินเสียงเพลงชัดกว่าเสียงคุยอีก นะ ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับที่แลมโกดังขึ้นลงเรือของบริษัท
สื่อมวลชนทุกสำนักลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรือลำที่คุณแตงโมเนี่ย
นั่งไปรับประทานอาหารครับแล้วก็ตกเรือเสียชีวิต
คือจะไปถามเรื่องนี้เรื่องที่สังคมเขากับนักสืบโซเชียล
เขาถามว่าเหตุใดทุกคนบนเรือถึงไม่ได้ยินเสียงคุณแตงโม
ตอนที่ตกน้ำทั้งที่เรือลำนี้นะครับเขาบอกว่าถูกจัดอันดับว่ามีเครื่องยนต์เรือเสียงเบามาก
ผู้ใช้เฟซบุ๊คบางรายนำข้อความพร้อมกับรูปคุณเบนส์พริกไพรนะครับภรรยาของคุณปอเจ้าของเรือเนี่ย
ที่เคยระบุไว้ว่าเรือลำนี้รุ่นนี้นะครับเสียงเงียบมากจนได้ยินแต่เสียงเพลง
ทีมข่าวสอบถามไปที่นายธนกฤษวงสุวรรณครับหรือว่าคุณบอลอายุ สามสิบเก้า ปี
เขาเป็นเจ้าของแรมโกดังเนี้ยนะฮะขึ้นลงเรือเนี่ยนะครับได้ข้อมูลยืนยันว่า
เรือสปีดโบ๊ทลำที่คุณแตงโมนะฮะนั่ง คือแบบโบรายเดอร์ในระดับ luxury
นอกจากนี้ยังมีการตกแต่งเครื่องเสียงลำโพงแสงสีเสียงจัดเต็ม
เรือลำนี้เหมาะสำหรับการปาร์ตี้ทางน้ำเป็นอย่างยิ่งและที่สำคัญคือเครื่องยนต์เงียบมาก
เงียบจนแทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยยกเว้นแต่ตอนเร่งเครื่องเท่านั้น
แต่ถ้าคุยกันเสียงดังปั๊บเนี่ยโอ้โหเสียงเรือไม่ต้องพูดถึงไม่ได้ยิน
แล้วถ้าจะมีใครไปปลดทุกข์ไปปัสสาวะที่ท้ายเรือนะนะฮะ
เขาบอกเชื่อว่าคนขับเรือน่าจะต้องได้ยินฮะ
เงียบครับ คุยกันมันก็ก็ยังต้องได้ยิน
แบบตะโกนบอกกันว่าฉี่หรือมีคนตกเรือต้องได้ยิน
ธรรมชาติของคนที่ไปทำกิจท้ายเรือต้องบอกคนขับให้ทราบ
ว่างพอเกียร์ว่างใบพัดมันก็จะไม่หมุน

เรือรุ่นนี้มันใบพัดหยุดเลยไหม ต้องแข็ง
จริงฮะต้องแบบขอนไม้ปึ้งอย่างนี้
มีการสะเทือนถ้าเป็นไม่รู้สึกครับ

ว่าฟันอะไรแล้วเครื่องมันจะหยุดเองไม่มีนะฮะ
มันทำงานปกติหมุนไม่เลิกนะครับ
จนกว่าเราจะปลดให้มันเป็นเกียร์ว่างมันถึงจะมันถึงจะหยุด
นอกจากจะเป็นท่อนไม้อะไรที่มันแข็ง

ฟันอยู่นั่นแหละครับปั้งจนกว่า เราจะจะดับเครื่อง
ส่วนเรื่องห้องน้ำบนเรือนะครับ
ลำที่มีปัญหาคนดูแลเรือแจ้งว่าคุณปอ

เพราะว่าเขาเป็นคนแจ้งให้ซ่อมเอง

นี้เชื่อว่าทุกคนบนเรือมีอาการเมา
เนื่องจากเห็นคุณปอเนี่ยถือวายนะครับลงเรือไปด้วย
แล้วไอ้คราบสีแดงที่ติดอยู่ข้างเรือนั้น
ต้องสงสัยคือคราบวายจริง
ไม่ใช่เลือดหยดอะไรอย่างที่หลายคนตั้งข้อสังเกตไป

เขากับคนงานก็ออกไปช่วยค้นหาร่างของคุณแตงโม
หลังจากได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากคุณปอ
แต่เนื่องจากทุกคนให้ข้อมูลไม่ตรงกัน
ก็เลยทำให้การประสานกู้ภัยเขาเนี่ยนะฮะ มันล่าช้านะครับ

นำไปสู่ความสูญเสียในครั้งนี้
แหละฮะ โอ้ครั้งครั้งสุดท้ายที่เห็นเขาจมเนี่ย